หน้าจอทีวีนี่แว้นไทยฮะแว้นไทยความตายไม่ใช่ปัญหาดังนั้นท่านจะเจอสารพัดท่าเหนือจินตนาการว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ท่าแบบนี้ได้ด้วยเหรอประเทศไทยมีได้ครับอ่า
มากจ้อนเดี๋ยวมันล้มอย่าไปใกล้มันมากอย่าไปใกล้มันมาก โอ้โหสุดยอด

ท่าอะไรเนี่ยหมอบราบคาบแก้วไอ้คนหลัง
นี่คือส่วนหนึ่งนะครับของการแว้นเด็กไทย
ถนนเพชรเกษมครับตรงนี้คือบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน

หลายคนบอกโอ้โหนี่ skill ขั้นเทพ
ไอ้ดาวอังคารของพี่ต้นเนี่ยอยู่วัดถัดไปข้างหน้าไหม
ถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้เชิญ
เชิญไปหาวัดถัดไปไม่ได้ไปตายนะ

เขาไม่ได้ห่วงหรอกว่าคุณจะเจ็บหรือจะตายห่วงว่าคุณจะทำให้คนอื่นอันตราย นี่ตอนนี้ยังนอนนอนขี่ได้แต่ กลัวว่าวันหนึ่งนอนมาแล้วพระนำนี่โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะ ฮะ โอ้โหเดี๋ยวไปลงไม้สักที่ผมเล่าไปก่อนหน้านั้น เลยอะ นี่มาเตือนใจกันอย่างที่ เออ ค่ะ
จะเจ็บคุณจะตายอะคนเขาไม่ได้สนใจหรอกแต่กลัวว่าคุณพวกคุณเด็กแว้นจะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนดังเช่นเหตุการณ์นนทบุรีฮะรอบนี้เจ๊ม้อย วี พลัส ออกตัวเองออกตัวเองเพราะอะไรกรุงเทพนนท์ชมด้วยตาท่าน ฮะ เอ้ย เฮ้ย เห็นไหม เด็กแว้นนะฮะ สองคนขี่เสร็จเฉียวเสร็จคนล้มเสร็จมันไปแนบเลยฮะมันไม่หันมามองแม้แต่ปลายสายตามันนะว่ามันทำอะไรลงไปบ้าง เร็วมาก ฮะ
นี่เหตุการณ์เคราะห์ร้ายของคุณป้าท่านหนึ่ง ล้มขนาดไหนขนาดไฟแลบเห็นไหม แล้วคุณป้าเป็นไงเคราะห์ดีมาก อืม
เหตุการณ์นี้รถที่ตามมาไม่ได้เหยียบทับไม่ได้ทับซ้ำและคุณป้าเนี่ยบาดเจ็บจุกหน้าอกเล็กน้อยส่วนไอ้แว่นสองคนนั้นหายศีรษะไป
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง มันจะแทรกสาวมันจะแทรกแซงเขาเมื่อกี้นะ เนี่ยดูดิ โอ้ และถนน

นั้นอันตรายก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองด้วย
และกับคนอื่นๆด้วยครับ